ต้องแล้วแต่ต้องแล้วแต่โอกาสจริงค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าปีนี้ทัพทิม
ทำงานค่อนข้างที่จะแบบหลากหลาย
เยอะมากขึ้นทั้งในเรื่องของงานบริษัทที่เรามีแพลนนะคะที่จะทำ
แล้วอาจจะมีแบบซีรีส์ตามมาด้วยสำหรับปีนี้

ล่าสุดสัมภาษณ์พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยบอกว่า

เกี่ยวกับฝีมือการแสดง โอ้ยโอ้ย

จริงมีโอกาสได้เล่นละครกับพี่ยุ้ยอยู่นะคะ
เราก็ได้มีโอกาสดูแนวทาง
เรื่องของการทำงานของพี่ยุ้ยว่าเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งพี่ยุ้ยก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทีมดูเป็นแบบอย่างในการทำงานค่ะ หลายคนเออหลายคนก็เปรียบเราเป็นพี่ยุ้ยสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทับทิมเรารู้สึกยังไงบ้างคะแบบในผลงานฝีมือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ ว่าเราแบบบทไหนเราก็รับได้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เอ่อดีใจค่ะดีใจ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เห็นว่าทัพทิมสามารถแบบแสดงได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็จริงพี่ยุ้ยก็เป็นอีกหนึ่งคน
อย่างที่ทิมบอกไปว่าทิมดูเป็นแบบอย่างในการทำงาน
เพราะฉะนั้นการที่แบบมีคนมาบอกว่าเรา
เราเหมือนหรือว่ามาแนวทางคล้ายกันกับคนที่เราดูเป็นแบบอย่าง
ก็ถือว่าเป็นคำชมที่ดีค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีบางมีบางเพจเนอะ

หลายคนก็เดาว่าอาจจะเป็นทัพทิมหรือเปล่า

เช่นต้องมีคนถือร่มให้การ
การบินแห่งชาติเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากชี้แจงหรือว่าแก้แก้ข่าวยังไงบ้าง
คิดว่าต้องโดนพี่ถามแน่เลยเนี่ย

พวกข่าวอะไรที่มันออกมาแบบ
มีคำใบ้หรืออักษรย่ออะไรอย่างนี้มันต้องมีมาเรื่อยอยู่แล้วในวงการ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับข่าวนี้คำใบ้มันก็สามารถสื่อถึงอาทิมได้เหมือนกันเนาะใช่
เราก็คิดว่าเออโอเคไม่เป็นไรทุกคนอาจจะคิดได้อะไรอย่างนี้
แต่ทิมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าวงการมาเราเจอข่าวแบบแรงมาเยอะข่าวพวกที่ไม่เป็นความจริง
ตั้งแต่แบบอะไรอะขายตัวก่อนเข้าวงการ มีแบบเป็น มือที่สามมีเหยียดเพศอะไรอย่างเงี้ยโอ้เยอะแยะมากมายเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้เบาไปเลยค่ะเบาถือว่าเบาเลยค่ะ
ในการทำงานของทับทิมมีอะไรบ้างไหมคะในกองถ่ายหรือว่าชิลเลยทั่วไป
มันก็จะมีในส่วนของที่เราต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการทำงานที่ที่จะต้องเป็นการรักษาระดับมาตรฐานไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีบ้างแล้วก็ถ้าเป็นพูดในส่วนของการดูแลนักแสดงจริง ๆ ทุกกองอะก็ค่อนข้างดูแลนักแสดงดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะเป็นเป็นเป็นการดูแลแบบปกติทั่วไปเลย
ไม่นะคะจริงทิมก็ไม่ได้ request อะไรพิเศษอะไรขนาดนั้นค่ะใช่
เรื่องถือร่มเนี่ยเป็น จริงเขาก็มีอยู่แล้วแล้วทุกคนก็จะคือดูแลนักแสดงทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พี่ในกองโดยเฉพาะเรื่องถือร่มเนี่ยทัพทิมเป็นคนที่ระวังเรื่องนี้น้อยที่สุดเลยนะ
ทุกคนต้องดูแลแทนอะคือคุณแม่ก็จะคอยบอกว่าระวังแดดหน่อย พี่ๆในกองก็จะแบบเท่าที่มาเข้าร่มเร็วๆอย่าตากแดดอะไร
แค่คุยกันว่าโอเคเราได้เวลานี้นะเพราะว่าเราอาจจะมีงานต่อหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเลือกแค่เวลาอย่างเดียว
ไม่ไม่อย่างที่บอกไปว่าเข้าใจค่ะ ก็ด้วยด้วยคำใบ้หรืออะไรต่างๆ ที่ออกมา มันก็สามารถคิดได้อะเนาะ โดนปล่อยจนชินหรือเปล่าคะ
ชินไหมเหรอคะจริงก็ขำมากกว่าแหละค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้แบบต้องไปซีเรียสหรืออะไรคิดอะไรเยอะมากมายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่แบบรู้จักทัพทิมจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง
เจอข่าวแบบนี้มีปรึกษาหวานใจไหมคะอย่างไฮโซเก้า
ไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลย

ตอนนี้เหรอคะก็ดีค่ะแฮปปี้ค่ะเรื่อย

หลายคนยังบอกว่าคุณแม่ยังห่วงอยู่
คุณแม่ก็ดูแลค่ะคุณแม่ก็ดูแลเหมือนเดิม
แต่เราไม่ค่อยเปิดตัว ไม่ค่อยลงรูปครับ
ทิมไม่ค่อยได้ลงรูปอยู่แล้วนะคะ
ส่วนใหญ่ในช่องทางที่เป็นแบบสื่อส่วนตัวของทีมเนี่ย
จะมีแค่เป็นรูปทัพทิมเอง
หรือรูปครอบครัวหรืออะไรแค่ประมาณนี้มากกว่าค่ะ เราทำงานเยอะหลาย ๆ อย่างเนี้ยมีเวลาให้กันหรือว่าดูแลกันไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันไหม เอ่อมีค่ะก็มี เออมากน้อยแค่ไหน อ๋อ มีมีเรื่อยๆค่ะ

น่าจะรู้จักกันประมาณปีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติที่คุณแม่คุณแม่จะคอยดูแลทีมอยู่แล้ว
แล้วก็ลักษณะของครอบครัวทีมคือเราจะคอยดูแลกัน
ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรหรือมีอะไรก็แล้วแต่
ก็คือเราจะพูดคุยกันภายในครอบครัว
ความรักเราก็เดินหน้าเต็มที่ เอ่อ

แสดงว่าติดที่คุณแม่ถ้าคุณแม่ไฟเขียวแล้วก็โอเคเลย อุ้ยมี

ว่าให้แบบค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าค่ะ

ปีเดียวเอง